วันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุราอีนะคะ
ได้พัดเข้าสู่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนของประเทศไทย
ทำให้หลายพื้นที่นะคะเตรียมรับมือฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดพิจิตรตอนนี้มีการประกาศเตือนเฝ้าระวังด้วยนะคะ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดพิจิตรนะคะจากคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะจากอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรค่ะ เชิญค่ะ
ดิฉันยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำยมอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะ
ซึ่งในเวลานี้ค่ะชาวบ้านก็กำลังจัดงานแข่งเรือยาวตามประเพณีของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำยมสูงมากขึ้น
แต่ก็เป็นผลดีต่อชาวบ้านในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ไปด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะเห็นวัดกำแพงดินอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรค่ะ
มีหน่วยงานในท้องถิ่นรวมถึงชาวบ้านร่วมกันจัดงานกันอย่างคึกคักนะคะ
มีชาวบ้านมาร่วมงานกันมากมายทีเดียว
ส่วนปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่สูงขึ้นขณะนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อาศัยริมน้ำค่ะ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะที่นี่มีฝนและลมแรงโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ
กระแสลมได้พัดโค้นต้นไม้ล้มขีดขวางการจราจรสามจุดนะคะ
ได้แก่ที่ถนนพิจิตรท่าล่อบริเวณอู่จำลองการชั่งใกล้วัดใหม่พิจิตราราม
ถนนสายพิจิตรสามงามบริเวณร้านมารวยมอเตอร์ถนนพิจิตรวังกรดก่อนถึงสถานีรถไฟวังกรดตำบลบ้านบุง
โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ให้การช่วยเหลือและเคลียร์พื้นที่แล้วนะคะ
ด้านนางฉัดพรราชดุษฎีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็กล่าวว่า
ทางจังหวัดได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ที่ราบต่ำ
ริมน้ำไหลผ่านที่ราบเชิงเขาและพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัด
ให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินถล่มในระยะ สองถึงสาม วันนี้
รวมถึงดูแลระมัดระวังบ้านเรือนโรงเรือนพืชผลการเกษตร

โดยทางจังหวัดมีมาตรการทั้งก่อนระหว่างและหลังเกิดเหตุ
เพื่อรองรับอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของการให้ความช่วยเหลือ
อย่างเมื่อคืนนี้ต้นไม้ล้ม
ก็จะมีเครื่องตัดต้นไม้นะคะเครื่องทางรถกรณีรถไปเกิดอุบัติเหตุอันนี้เขาเรียก
ระหว่างระหว่างเกิดภัยแล้วระหว่างเกิด เรื่องเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย

ถ้าเกิดมันเกินกำลังของจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาจะพร้อมมาภายในประมาณ หนึ่งชั่วโมงเขาสามารถมาช่วยเราได้
ขณะที่นายสมยศแสงมณีผู้อำนวยการโครงการชลประธานจังหวัดพิจิตรกล่าวว่า
ทางชลประธานได้เฝ้าระวังรุ่มน้ำยมที่รับน้ำจากจังหวัดสุโขทัยพิศนุโลก
พร้อมผันน้ำลงแม่น้ำน่านนะคะซึ่งโดยรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่ยังไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
คือแม่น้ำน่านกรมชมประธานเนี่ยได้เตรียมความพร้อมไว้หลายอาทิตย์แล้ว
ก็คือลดระดับแม่น้ำน่านลงให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อรองรับน้ำได้อย่างเต็มที่นะครับ
ซึ่งน้ำอันนี้ก็คือน้ำจากฝนตก ฝนตกในบริเวณแล้วก็น้ำจากแม่น้ำยม
ซึ่งเรามีทางผ่านน้ำหลายทางที่จะดึงน้ำในเขตแม่น้ำยมเนี่ยมาลงน่านช่วยแม่น้ำยมได้
ก็คาดว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนไปได้ มากพอสมควรจนอาจจะผลกระทบน้อยนะครับ
จังหวัดพิจิตรนั้นเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำยมไหลผ่านสี่อำเภอและแม่น้ำน่านไหลผ่านสามอำเภอค่ะ
จะมาบรรจบกันที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์จะเป็นจุดรับน้ำสำคัญก่อนที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะ
กันภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย
และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่นี่ค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอสามงาจังหวัดพิจิตรค่ะ